คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมคิดว่ารถแท็กซี่คันหนึ่งเป็นรถโตโยต้าเนี่ยนะคะ
จะนั่งอัดเข้าไปกันได้กี่คนแท็กซี่คันนี้เนี่ยเขานั่งกันสิบห้าคน
แต่เป็นแรงงานต่างด้าวค่ะเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบจับกลุ่มนะคะ
เปิดประตูมาเจ้าหน้าที่ตกตะลึงเลยเข้าไปอยู่กันได้ยังไง

คราวที่แล้วเป็นรถตู้นะที่เราเคยนำเสนอ

จริง เนี่ยค่ะเป็นแรงงานกัมพูชา สิบห้า คน
คุณผู้ชมคะถูกพลตำรวจรีอาทิชาเป่าอิน
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสงครามนำตัวมาแถลงข่าว
คือก่อนหน้านี้เนี่ยชุดสืบสวนเขาลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ที่ตำบลท้ายหาดอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม

รอเรือ เจ็ดสองหนึ่งห้า กรุงเทพมหานคร
ที่บอกว่ามันดูมีพิรุษมันน่าสงสัย
ก็เลยขอตรวจค้นปรากฏว่ามีแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชา
ทั้งชายหญิงสิบห้าคนนั่งกันอยู่ในรถคันเดียวคันนี้
เจ้าที่บอกว่าเจ้าหน้าที่เองก็ตกใจคือตะลึงอะ

พอตรวจสอบภายในรถคุณผู้ชมภายในรถเขาดัดแปลงค่ะ
เขาถอดเบาะด้านหน้าซ้ายมือข้างคนขับถอดออก

คือในรถเนี่ยมีเบาะคนขับคนเบาะเดียว
แล้วที่เหลือก็เป็นที่ มันก็อย่างถ้าอย่างนั้น ได้ ที่เหลือโล่งๆที่โล่งๆ ก็นั่งซ้อนกันมา เนี่ยคุณผู้ชมลองดู
แต่เวลาสมมุติว่าถ้าเราเห็นบนท้องถนนเนี่ยมองผ่านกระจกรถเข้าไป
ก็ต้องเห็นเลยนะว่าเป็นหัวคนเยอะอะ
แต่พื้นที่แค่นี้สิบห้าคนเนี่ย
นายวิศนุโยมานะคะอยู่ตำบลบางปูอำเภอเมืองสมุทรปราการเป็นคนขับค่ะ
นายวิศนุบอกว่าก็รับจ้างขนแรงงานต่างด้าว
จากจังหวัดสมุทรสงครามเพื่อไปที่จังหวัดสมุทรสาคร
ที่ก็เลยขยายผลจับแรงงานต่างด้าวสัญชาติกัมพูชาได้อีกเก้าคน
ในเขตพื้นที่ตำบลอำภาวาซอยจางวางแดง
พร้อมผู้ต้องหาคนไทยอีกสามคน
ซึ่งถูกตั้งข้อหาขนย้ายแรงงานต่างด้าว
และให้ที่พักพิงแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย
ก็ได้มีการยึดรถอีกสองคันเอาไว้เพื่อตรวจสอบ
ว่าน่าจะเป็นกลุ่มขบวนการลักลอบขนแรงงานต่างด้าว
ก็นำตัวทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสพเมืองสมุทรสงคราม
เพื่อดำเนินคดีต่อไปค่ะ